กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เกิดขึ้นกับทั้งเด็กแล้วก็กับทั้งผู้ใหญ่เลยค่ะ
เกิดขึ้นที่โคราชตอนแรกที่เด็กจมไปเจ้าหน้าที่เขายังหาเด็กอยู่เลยนะ
ห่างจากจุดนี้ไปอีกสี่ร้อยเมตรผู้ใหญ่ลงไปเล่นน้ำแล้วก็จมเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันเนี่ยก็ต้องโอ้แบ่งมาหาผู้ใหญ่นะคะมาตามตัวผู้ใหญ่คนนี้ที่ลงไปเล่นน้ำ
แต่ท้ายที่สุดนะเหตุการณ์นี้เสียชีวิตทั้งสองรายเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำน้ำมาดบ้านช่องแมวที่ตำบลประสุกอำเภอชุมพวงของโคราชนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเนี่ยตำรวจสภชุมพวงแล้วก็หน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาชุมพวงก็ไปตรวจสอบค่ะ
คุณตาของน้องที่จมน้ำเนี่ยนะคะเราไปเจอกับคุณตาชะอ้อนเต็มสุขอายุหกสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นคุณตาของน้องเบสนายสัตวงกรดกลางพิมายอายุ สิบหก ปี
น้องเรียนอยู่ชั้นมสี่ที่โรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคม
คุณตาเล่าให้ฟังนะบอกว่าเมื่อวันที่สิบตุลาที่ผ่านมา
ช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงหลานไปเล่นน้ำกับเพื่อน
ก็ไปกันประมาณห้าหกคนนะคะตอนที่เล่นน้ำอยู่เนี่ยนะ
น้องเบสถูกกระแสน้ำตรงนั้นมันไหลเชี่ยว
ถูกกระแสน้ำเนี่ยดูดไปตรงบริเวณท่อน้ำแล้วจมหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะเพื่อน
เพื่อนก็เห็นแต่ว่าเพื่อนทุกคน
ไม่มีใครสามารถช่วยน้องเบสได้เลยเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมากค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ทางครอบครัวของน้องเบสก็มีการทำพิธีขอขมา
เจ้าแม่คงคานแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปค้นหาร่างตอนแรกยังไม่เจอ
ก็ขอแหละขอให้ค้นหาร่างของหลานเจอ
หลังจากนั้นกู้ภัยก็เอาเรือเอาชุดประดาน้ำมาช่วยกันค้นหา
คนในครอบครัวชาวบ้านก็ลุ้นล่ะค่ะ

กู้ภัยเจอศพของน้องเบสลอยอยู่ริมฝั่งนะคะ
ห่างจากจุดที่น้องถูกท่อดูดเข้าไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กนะคะ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเมื่อวานตอน
เกือบเที่ยงเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ค่ะ
คือนายสุภาชัยแต้มพิมายอายุสี่สิบแปดปี
ก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับน้องเบสนี่แหละ
ทีนี้ตอนที่กู้ภัยกำลังช่วยกันค้นหาร่างของน้องเบสอยู่เนี่ยนะ
ตัวนายสุภาชัยเนี่ยกระโดดลงไปเล่นน้ำบริเวณลำน้ำมาด
ห่างจากจุดที่น้องเบสเสียชีวิตประมาณสักสี่ร้อยเมตร
แล้วจู่นายสุภาชัยถูกกระแสน้ำพัด
หายไปต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านเลยค่ะ
ทีนี้กู้ภัยก็ต้องแบ่งมามาช่วยค้นหานายสุภาชัย
จนถึงช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ยยังไม่เจอนะ
ก็มีการยุติภารกิจการค้นหาชั่วคราว
แล้ววันนี้เนี่ยกู้ภัยก็มาค้นหาร่างนายสุภาชัยต่อเป็นวันที่สองค่ะ
เอาเรือล่องไปตามลำน้ำมาด
เพราะว่าคาดว่าร่างของนายสุภาชัยอาจจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำ
แล้วก็ลอยไปติดตามพุ่มไม้หรือว่าติดตามริมฝั่ง
ญาติพี่น้องก็มารอการติดตามนะคะ
ทุกคนก็หวังว่าอยากให้เจอร่าง
อย่างน้อยเจอร่างก็จะนำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เชื่อมโยงกันถึงเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าการที่มีคนจมน้ำตาย
อาจจะเกิดจากการที่ผู้รับเหมาไปบนหัวหมูในการก่อสร้างพนังกั้นน้ำ
ว่าไม่ให้ฝนตกช่วงที่การก่อสร้างเนี่ยนะ
ไม่ได้มีฝนตกเลยทีนี้พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย
อาจจะไม่ได้ไปแก้บนบนเอาไว้สองหัว
ก็เลยทำให้มีคนตายสองคนทั้งน้องเบสแล้วก็นายสุภาชัย
ทีนี้ชาวบ้านกำลังติดต่อช่างรับเหมาที่มาสร้างพนังกั้นน้ำตรงนี้
จะถามไงว่าช่างที่ผ่านมาที่บนไว้ไม่ให้ฝนตกตอนก่อสร้าง

แล้วนอกจากนี้ค่ะชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังอีกด้วยนะ
ว่ามีคนเสียชีวิตในเบาะน้ำตรงนี้บ่อย
คือเสียชีวิตกันแบบปีเว้นปีเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นในมุมความเชื่อของชาวบ้านนะคะ ครับ